ความเคลื่อนไหวอื่นกันหน่อยพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเลย
หลานอายุสิบเก้าเมายาเอาไม้ตีคุณตา
ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราเล่ากันอยู่บ่อย
ปัญหาจากยาเสพติดเนี่ยค่ะตำรวจไปห้ามยังโดนทำร้ายไปด้วยเลย
ค่ะ จับมือเอามือ เอามาแล้ว มือ มือ

อย่าอย่าอยู่ซื้อ อยู่เฉยๆ นั่งลงดิ
นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เนี่ยค่ะดูสิคะสภาพอายุสิบเก้านะ

เลยก็ไปควบคุมตัวเพราะว่าเอาไม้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
ภายในบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกหมู่สิบสี่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ
ตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยตัวหลานเนี่ยนะคะ
ก็ยังนอนอยู่ในบ้านเลยนะคะคุณผู้ชมตัวหลานยังนอนอยู่ในบ้าน
แล้วก็นอนห่มผ้าห่มอยู่นะคะตำรวจไปปลุกให้ตื่น
พอไปปลุกปุ๊บเนี่ยพยายามจะเข้าไปคุย
แต่หลานชายคนนี้วัยสิบเก้าคนนี้เอามีดพระลุกขึ้นมาจะฟันตำรวจค่ะ
ตำรวจเลยต้องล็อกตัวเอาไว้แล้วก็ชิงมีดมา
นี่แล้วก็รวบตัวเอาไว้แบบนี้เนี่ยพยายามจะสู้ขัดขืน
ไม่ยอมให้จับแต่โดยดีก็ต้องนำตัวออกมาหน้าบ้าน
ก็ยังเอะอะโวยวายนะคะจะทำร้ายตำรวจจะทำร้ายคนนั้นคนนี้
สุดท้ายก็ออกมาเนี่ยมานั่งอยู่กับพื้นหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปที่สพด่านซ้ายนะคะ

คุณตาของผู้ก่อเหตุค่ะคุณตาคำแดง
ตาก็เล่าให้ฟังว่าตาเนี่ยกลับมาบ้าน
แล้วเปิดประตูไม่ได้ ก็เลยเข้าทางด้านหลังบ้าน ครับ
แล้วก็กินข้าวสักพักหนึ่งก็มานั่งปอกแตงอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็เดินเข้าบ้านหลานชายนึกว่าตาจะเอามีดไปแทง
เพราะว่าตานั่งปอกแตงอยู่อะค่ะครับก็เลยมาทำร้ายตาเฉยเลย
ตาก็ต้องหนีออกมาหน้าบ้านหลานก็ตามมาคว้าท่อนไม้ยาวเป็นเมตรเลยนะ
หน่ำตีคุณตาดูคุณตาสิคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
โดนหลานเอาไม้ตีไปอะสี่ครั้งเจ็บแขนเจ็บขานะคะ
แล้วก็ที่ตัวด้วยนะคะที่โดนหลานตีเข้าไป
ญาติก็เลยรีบแจ้งตำรวจคือหลานคนนี้เสพยา
แล้วก็ชอบเนี่ยมีปัญหาแบบนี้หาเรื่องคนนั้นคนนี้เป็นประจำ
ของใช้ในบ้านไม่ว่าจะเป็นทีวี รถจักรยานยนต์ของใช้อื่นเนี่ยนะ
เอาไปขายหมดเลยค่ะแทบจะไม่เหลืออะไรในบ้านค่ะ
เอาไปขายซื้อยามาเสพนะคะ บางครั้งเนี่ยตาบอกว่าต้องหนีออกจากบ้านไปนอนบ้านญาติ
ก็ปล่อยให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามขั้นตอนค่ะคุณตาบอกตำรวจต้องดำเนินคดีค่ะ
รักก็รักแหละนะหลานนะแต่มีพฤติกรรมแบบนี้คุณตาบอกไม่ไหวจริง